ว่าใครเคยเป็นนิ้วในถุงน้ำดีบ้าง
แล้วนิ้วในถุงน้ำดีตอนที่คุณผ่าตัดนับได้กี่ก้อน
ใครให้มากกว่านี้ส่งไลน์มาดิฉันมีรางวัลนะคะ
รางวัลเป็นเลขก้อนของนิ้วในถุงน้ำดีที่จะเล่าให้ฟัง
ปรากฏว่าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่หนองคายค่ะ
มีคนป่วยไปผ่าตัดนิ้วในถุงน้ำดี

เพราะนับได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เมตร

เออเนี่ยโอ้โหเขียนเป็นเลขแบบนี้เอาล่ะ

หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด

แล้วดูด้วยตาเปล่าอย่างนี้มันเหมือนก้อนหินไหม

เหมือนก้อนกรวดนะแต่มันไม่ใช่มันคือนิ้วค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วชวนขนลุกเหมือนกันนะ

เพราะคุณหมอเองพยาบาลเองที่โรงพยาบาลนี้
ก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อบอกว่า
ไม่เคยเลยนะไม่เคยผ่าตัดนิ้ว
แล้วก็ได้ออกมาเป็นกองขนาดนี้เกือบ สองพัน เมตร

ออกมาจากถุงน้ำดีของคนไข้รายหนึ่ง
การผ่าตัดผ่าตัดด้วยวิธีการส่องกล้อง
ส่องกล้องผ่าตัดแบบปกติ
การเจอนิ้วในถุงน้ำดีมากขนาดนี้

ก็นั่นน่ะสิคุณคือถุงน้ำดีเนี่ย

คือถ้าจำนวนนิ้วเยอะขนาดนี้มันไม่ล้นถุงเลยเหรอคะ?
นั่นสิทีนี้เรื่องของนิ้วในถุงน้ำดีเนี่ย
เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินน้ำดีนะคะ

เกิดจากการตกตะกอนของหินปูน
หรือว่าคอเลสเตอรอลนั่นเองในถุงน้ำดีนะคะ

ส่วนถามหน่อยว่าอาการของคนไข้รายนี้ที่มาหาหมอเนี่ย

คนไข้รายนี้นะคะมาหาหมอด้วยอาการท้องอืด
คุณผู้ชมฟังแล้วก็เช็คตัวเองด้วยนะคะ
ตรวจสอบตัวเองด้วยนะว่าท่านมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า
มาหาหมอด้วยอาการท้องอืดแน่นท้องอาหารไม่ย่อย

หรือใต้ชายโครงด้านขวา
อาการเหล่านี้เขาก็เลยมาหาหมอ
ฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าสงสัยว่าตัวเองเป็นนิ้วเนี่ย
อย่ารอช้านะคะรีบมาตรวจมาพบแพทย์
แล้วก็มาทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะ
อะ ในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
มีการติดแฮชแท็กด้วยนะคะปรบมือให้คนนับนิ้วด้วยจ้า

ไม่ค่ะดิฉันยอมค่ะใครอยากนับนับเลยจ้ะ
อ่าทีนี้ทีมข่าวได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากโรงพยาบาลนะคะ
ว่าคนไข้ที่เป็นนิ้วรายนี้ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ต้องเสียอวัยวะภายในเพราะว่า

ส่วนที่สงสัยว่านิ้วมากถึงเกือบ สองพัน เมตรเนี่ยนับกันนานขนาดไหน
เขาบอกว่าไม่ได้จับเวลาว่านับนานแค่ไหนแต่ต้องใช้พยาบาลสองคนช่วยกันนับนะ
ก็เป็นเรื่องของสุขภาพที่นำมาเตือนกันด้วยนะคะ